ผมพาไปที่อุดรธานีครับ

มีทาซานแห่งป่าอุดรฮะ
คือเขาอยู่อาศัยบนต้นไม้แล้วโอ้โหขึ้นลงเนี่ยคล่องมากเอาดูหน่อยครับ
เป็นยังไงพี่อยู่ข้างเทิงอากาศเป็นยังไงครับ

เราเวลานอนนอนนอนยังใสครับ

โห ขึ้นคล่องมาก นี่นี่
คือพอเขาแบบทิ้งน้ำหนักหย่งตัวเสร็จปั๊บ
พับพับพับพับ ขึ้นไปนู่นฮะ เออ

ค่ะโอ้โหคือดูคุณพี่เขามีความสุขนะครับ
แล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้เนี่ยทำไมไม่ไปอยู่ที่บ้านล่ะครับ
พี่คนนี้ชื่อว่าพี่ชาลีครับอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเพจครูตะวันประทีปแห่งที่ราบสูงเนี่ย
โพสต์ภาพของพี่ชาลีเขาไปสร้างบ้านอาศัย
อยู่บนต้นไม้เหมือนทาซาน
ก็เลยได้ฉายาว่าชาลีคนตกงานคนไร้บ้านทาซานแห่งใจกลางเมืองอุดรครับ
แล้วต้นไม้จุดที่พี่เขาอยู่สูงเป็นสิบเมตรนะคุณ
เมตรนี่ประมาณตึกสามชั้นนิดนะฮะ
อันตรายนะครับถ้าตกลงมาเนี่ย
สมมุติว่านอนแล้วกลิ้งตกนี่ไม่เจ็บก็สาหัสนะฮะ
วันนี้ลงพื้นที่เลยครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
จุดนี้อยู่ป่าหลังชุมชนแวร์สายเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ก็ไปเจอกับพี่ชาลีคนนี้แหละครับ
กำลังเก็บกวาดบ้านเลยเป็นบ้านที่อยู่บนต้นไม้เนี่ยฮะ
ใบไม้จะเยอะหน่อยนะเพราะว่ามันร่วงลงมาก็ถึงเลยเนี่ยนะฮะ
นี่ลานข้างล่างก็ปัดกวาดเช็ดถูให้สะอาดนะครับ
ขึ้นลงบันไดอย่างที่เห็นครับเหมือนกับเถาวันของต้นไม้นั่นแหละครับ
ก็ปีนขึ้นปีนลงนะฮะทำเป็นบันได
จุดที่ขึ้นไปนอนพักข้างบนนู้นเนี่ยเหมือนกับทำเป็นห้างล่าสัตว์
เวลาเขาเข้าป่าเขาจะต้องอยู่ที่สูง
เพื่อความปลอดภัยและส่องสัตว์จากข้างบนเนี่ยนะฮะ
ดูว่าข้างล่างมันมีสัตว์ไปไหนมาไหนไหมป้องกันอันตรายด้วย
หลบแดดหลบฝนโดยใช้ป้ายไวนิลและผ้าใบเอามาขึงครับ
มีที่นอนหมอนมุ้งแขวนเสื้อผ้านี่ตากแบบนี้แขวนแบบนี้เลยครับ
กิ่งไม้กลายเป็นราวตากผ้าไปโดยปริยาย
พี่ชาลีจริงแล้วเป็นคนน้ำพองขอนแก่นนะฮะ

เคยทำเป็นช่างแอร์อยู่ที่กรุงเทพ
เดือนละพันสองแรกก็โอเคแต่อะไรรู้ไหม อะไร
โควิด สิบเก้า อู้นั่นไงเป็นผลกระทบใช่ไหมล่ะ

ห้องเช่าทำยังไงดีไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่า

หอบผ้าหอบผ่อนย้ายออกจากห้องเช่า

เล็งเห็นทำเลมันดีอะโอเค
ขึ้นได้ลงได้มันแน่นเหนียวดี

ก็เลยปลูกเป็นที่พักอาศัยครับ

เดี๋ยวจะเอาเงินไปจ่ายค่าเช่าที่ค้างไว้อีกสามพัน
พี่ชาลีเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ

แต่คือไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่า

มันก็เก็บกวาด มันก็ยังลื้อออกได้อะไรแบบนี้เนอะ

สาเหตุที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ

ทำไมพี่ไม่มาย้ายปลูกที่อยู่ข้างล่างล่ะ

นี่นะฮะห้องน้ำห้องท่าอยู่ไหนเนี่ยพี่

น้ำกินก็ขอเขาขอปันจากเขามา
ข้าวบางวันไม่มีกินก็ไปขอวัดมา

ย้อนกลับไปยุคโบราณเลย

เศรษฐกิจดีขึ้นทำงานมีเงินมีกระตัง

แล้วก็จะไปเช่าห้องอยู่แบบคนปกติทั่วไป
ทุกคนเขาบอกว่าอ๋อพี่ชาลีเขาดีนะ
เป็นเพื่อนบ้านที่ดีน่ารักและไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร
ก็เลยแบ่งปันน้ำใจให้น้ำให้ท่าได้กินกันนะ
นี่นะฮะน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ครับ